ฝั่งของสำนักงานอายการสูงสุดกันบ้าง
ก็วันนี้มีการแถลงข่าวความชัดเจนในคดีของนายเปรมชัยกับพวกหลังครบกำหนดเจ็ดวัน
ตามที่ได้รับสำนวนจากทางด้านของสำนักงานอายการจังหวัดทองผา
พร้อมด้วยนายสมเจตอำนวยสวัสดิ์อายการพิเศษ
ฝ่ายคดีอาญาสองภาคเจ็ดแล้วก็คณะทำงาน
ร่วมกันแถลงข่าวในคดีนะครับ
เป็นคดีที่นายเปรมชัยและพวกรวมสี่คนเข้าไปล่าสัตว์ป่า
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนที่กาญจนบุรี
หลังจากที่ได้รับสำนวนการสอบสวน
มาจากสำนักงานอายการจังหวัดทองผาภูมิ
ในคดีที่นายวิเชียนชินวงศ์ผู้กล่าวหานายเปรมชัยและพวก
ถูกแจ้งข้อหารวมสิบข้อหาด้วยกัน
โดยทางคณะได้ตรวจสอบแล้วก็พิจารณาคดีอย่างละเอียดทั้ง แปดร้อยห้าสิบเจ็ด หน้า
พบว่ามีประเด็นที่ต้องสอบส่วนเพิ่มเติมอีกสักสามสี่ประเด็นนะฮะ
เพื่อให้สำนวนสอบสวนนั้นมีความสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็สิ้นกระแสความ
ลองไปฟังเสียงของอธิบดีอายการภาคเจ็ดชี้แจงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ว่าเป็นประเด็นสำคัญนะคะ ก็จึงมีคำสั่งสอบสวนเพิ่มเติมหลายประเด็นนะคะ แต่ถ้าท่านจะถามว่าประเด็นอะไรบ้างเนี่ย คงตอบได้เป็นแค่บางเรื่องนะคะ บางเรื่อง เพราะว่าถ้าไปลงรายละเอียดในสำนวนแล้วเนี่ย สำนวนเราส่วนใหญ่มันจะเป็นความลับนะคะ เพราะเราไม่อยากให้ เอ่ออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไปตั้งประเด็นเป็นข้อต่อสู้นะคะ
เอ่อหลักๆแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นพฤติการแล้วก็รายงานการตรวจบางบางฉบับซึ่ง ยังเอ่อ พนักงานสอบสวนเนี่ยยังไม่ได้ส่งเข้ามาประกอบสำนวนนะคะเราก็แจ้งให้เขาส่งเข้ามาค่ะ ก็คิดว่าถ้าพนักงานสอบสวนสอบสวนเพิ่มเติมได้ครบถ้วนตามประเด็นที่ทางพนักงานอัยการสั่งไปแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่มีประเด็นใดเพิ่มเติมจาก

สวนเพิ่มเติมโดยเร่งด่วน พร้อมกำชับให้ส่งผลการสอบสวนเนี่ยให้ทันภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่จะถึงนี้ ด้านนายเปรมชัยผู้ต้องหาแล้วก็พวกรวมสี่คนเนี่ยนะคะตอนนี้คุณผู้ชมคะได้ฝากขังที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิโดยจะครบกำหนดฝากขังครั้งที่สี่คือ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ซึ่งหากผลการสอบสอืม วนเพิ่มเติมแล้วเสร็จภายใน
กำหนดพนักงานอัยการก็ยังคงมีอำนาจที่จะฝากขังผู้ต้องหาได้อีกสามครั้งครั้งละสิบสองวัน